กู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุบอกมีรถกระบะตู้ทึบ
ชนกำแพงบ้านคนก็รีบไปช่วยปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
นามสกุลเดียวกับนักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาทำแบบนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจากเหตุรถกระบะตู้ทึบนะครับ

โตโยต้ารีโวสีเงินทะเบียนพิสุนโลกพุ่งชนกำแพงบ้านคนใช่ไหม
พังเสียหายทั้งแถบเลยแล้วมีคนเจ็บนะครับที่ซอยโรงโป๊ะเขาไม้แก้ว
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรีเหตุเกิดในเที่ยงคืนกว่า
เที่ยงคืนนิดนี่นี่เหตุการณ์ที่ผมว่านะครับ
ช่วงที่กู้ภัยเปิดนะครับไฟวับว่าเพื่ออำนวยความสะดวกอยู่นะรอตำรวจมานี่
ปรากฏว่าผู้ชายในคลิปนะคุณผู้ชมเสื้อขาวมั้งนะเสื้อออกขาวนะครับในนั้นมันอาจจะมืดหน่อย
คล้ายคนเมาเดินปรีเดินปรีเข้ามาแล้วบอกว่าพวกมึงกลับไปได้แล้วไม่มีใครเจ็บ
พวกมึงจะอยู่กันทำไมคุณผู้ชมผมขออนุญาตอ่านเดี๋ยวพวกคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าอารมณ์ในคลิปมันเป็นยังไง
กู้ภัยก็พยายามชี้แจงว่าทรัพย์สินชาวบ้านเสียหายต้องรอตำรวจนะพี่
พี่เสื้อขาวก็ยังไม่พอใจคราวนี้บอกพวกมึงไม่ต้องไม่ต้องมาเผือกเอาแบบนี้คุณผู้ชมแปลงคำเอานะ
เข้าใจได้ ค่ะ เก๋านักเหรอ แล้วก็ท้าตีท้าต่อย แล้วจู่ๆผู้ชายเสื้อขาวก็เดินต่อยหน้าพี่ทวนทองเทศรุ่งเรืองเขาเป็นใครอะ
พี่ทวนทองอายุสามสิบหกเป็นอาสากู้ภัยนะครับต่อยหน้าหงายเลยฮะ นอกจากคลิปมือถือเมื่อกี้แล้วนี่คืออีกคลิปหนึ่งคลิปจากกล้องหน้ารถกู้ภัยจะเห็นชัดเลยว่าผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเนี่ยยืนอยู่นะนะ
เรามีลูกศรนำสายตาสีแดงให้ท่านด้วยนะครับทำร้ายกู้ภัยก่อนจนมีผู้ใหญ่บ้านเข้ามาห้ามมาช่วยเคลียร์ครับผู้ชายเสื้อขาวก็ดูเหมือนจะอ่อนลงบ้างลองไปดูฮะ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็ยุ่งได้ ไอ้ผมน่ะเข้าใจอยู่แล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้คนอื่นไม่เกี่ยวนี่ คุยกับมึงสองคน ใช่ไง คือผม ผมอยากคุยดี คือฝั่งนี้น้องก็เป็นเจ้าหน้าที่ คุยคุย
ไม่เช่าพี่เนี่ยตอนนี้พี่ก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่เขามาช่วย

เขาก็ต้องรอตำรวจมาเพราะตำรวจสั่งให้เขารออยู่ที่นี่
พี่ทวนทองที่ถูกต่อยเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่เป็นห่วง
พี่เขาไปแจ้งความที่สพบังละมุงแล้วบอกว่า
คนที่ก่อเหตุคือนายสายชนประกอบธรรมอายุสี่สิบห้าปี
เป็นญาติและมีนามสกุลเดียวกับผู้นำท้องถิ่นของเทศบาลตะบนตะเคียนเตี้ย
ที่เขาแจ้งความเนื่องจากพี่ผมเจ็บอะเออผมเข้าใจพี่ถูกต่อยหน้าโหนกแก้มก็เจ็บอย่างนี้แหละนะครับ
กู้ภัยในพื้นที่มักจะถูกนายสายชนด่าเสียหาย
นี่พี่ทวนทองเขาเล่านะเวลาที่กู้ภัยไปช่วยเหลือชาวบ้านในย่านหมู่บ้าน
เคียนเตี้ยไม่รู้ทำไมนะครับทำอะไรก็ไม่ถูกใจก็ด่าไปหมด
พี่เขาเล่าแบบนี้จะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ต้องมาฟังบ้างมาฟังพี่สายชนเขาบ้างผู้ก่อเหตุยืนวันยืนยันว่าที่ทำลงไปเพราะเจ้าหน้าที่
นะครับนักข่าวต้องฟังนี่มาพูดจาไม่ดีใส่ผมก่อนนะ
ผมก็บันดาลโทษะเป็นเหมือนกันนี่พี่เขาบอกแบบนี้นะ
จนเกิดชุลมุนต่อยกันนั่นแหละย้ำว่าเขาไม่ได้เมานะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่อย่าอย่าอะไรครับ
อย่าเอานามสกุลไปโยงไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ตัวผม
ไม่ได้เกี่ยวกับนามสกุลลองฟังพี่เขาบ้างครับ
เขาพูดไม่ดีกับผมก่อนผมก็บอกเขาว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่างนี้หรอก
ไม่ต้องมาทำอะไรไม่ต้องมาอะไรแล้วเขาบอกเขาไม่ได้

เหมือนเราไม่ค่อยถูกกับกู้ภัยอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

ไปเรื่องเขาจะพูดว่านามสกุลอะไรอย่างนี้

ครับ มาคนนี้เขาดีๆเยอะแยะไปครับ
นามสกุลอะไรไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของตัวบุคคล